ใกล้จะถึงประเพณีลอยกระทงกันแล้วใช่ไหม
พาไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ชาวบ้านที่นี่เขาประดิษฐ์กระทงขึ้นมา

นั่นก็คือกระลา

จนกลายเป็นประเพณีที่มันมีสีสัน
นี่เขาเรียกว่ากะลาสายกะลาสีนั่นเอง

ใช่ค่ะชาวบ้านชุมชนหน้าผา
ตำบลปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เขาร่วมกันสืบสารประเพณีท้องถิ่น
ทำกันมาอย่างยาวนานเลย
นั่นก็คือเทศกาลลอยกระทงกลาสายกลาศรี

เพื่อที่จะเตรียมไว้ใช้ในเทศกาลลอยกระทง

บริเวณริมแม่น้ำปิง
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า

แต่ว่ามีการปฏิบัติสืบทอดกันมานานแบบนี้

ก็เห็นบรรพบุรุษทำกันมา
ถือว่าเป็นประเพณีของชุมชนเล็ก

ชาวบ้านไม่อยากสิ้นเปลืองเงิน
ก็เลยมองหาวัสดุที่มันสามารถ

ก็หาวัสดุที่มันเป็นธรรมชาติแล้วมันลอยน้ำได้

ซึ่งช่วงนี้ชาวบ้านทั้งเด็กเล็กตลอด

เขาจะมารวมตัวกันนั่งแบบนี้เลย
มาเร่งทำกระทงกะลาที่
ตกแต่งด้วยกระดาษแก้ว

ก้านกล้วยมาตัดให้เป็นชิ้นเล็ก

เพื่อที่จะเอาไว้ปักทูบเทียน

แต่ว่าความสวยงามมันจะอยู่ตรงที่

ไปลอยน้ำต่อกันเป็นทางยาวแบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะก็จะทำให้เรามองเห็น

สีเขียวสีน้ำเงินสีขาว

คือมองแล้วมันสวยมากอะค่ะ
แล้วมันก็เป็นประเพณีที่ทำสืบทอดกันมายาวนานแล้ว
ใครสนใจก็สามารถมาร่วมประเพณี

กลาศรีประเพณีท้องถิ่นเล็ก

แล้วก็สืบทอดกันมาอย่างยาวนานได้นะคะ
ก็จะจัดพร้อมกับประเพณีลอยกระทง

บริเวณท่าน้ำหน้าชุมชนหน้าผา

ปีนี้จะมีกระทงกะลาจำนวน สามพันเก้าร้อย ใบ
เตรียมไว้รองรับนักท่องเที่ยว
ที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมในปีนี้นั่นเองจ้า

คือมันลอยแล้วมันเป็นเหมือนกระทงสาย
ที่มันเรียงรายกันเต็มบริเวณริมแม่น้ำแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีหลายสีสันสวย่ งามจริงๆทั้งส้มแดงน้ำเงินฟ้าเขียวใช
ถูกต้องแล้วที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
นครสวรรค์นะครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าไปเที่ยวในช่วงลอยกระทงแบบนี้
จัดมาตั้ง สามพัน กว่ากะลากระทงที่เป็นกะลาสีแบบนี้
แล้วถ้าเรารวมเข้าไปกับกระทงของชาวบ้านที่เขาลอยกันในช่วงนั้นมันจะเป็นทางที่ยาวมาก
สวยมาก เป็นประเพณีไทย ใช่ไปร่วมสืบสานกันได้นะคะอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าไปท่องเที่ยวค่ะ สวยงามมากๆเลยนะ สวรรค์เขา